ที่จังหวัดเลยนะคะเกิดเหตุการณ์วัยรุ่นอายุสิบสามปี
ขออภัยนะคะสิบแปดปีเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ในช่วงเวลานั้นค่ะมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ
เบิ้ลรถหนีไปคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามควักปืนออกมา
ยิงเข้าที่กลางหลังนะคะเสียชีวิตทันทีนะคะ
ตำรวจตั้งปมไว้น่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด
เพราะตอนที่ตำรวจเนี่ยไปเจอศพเนี่ยนะคะ
ค้นตามร่างกายไปเจอยาบ้า

ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการขัดผลประโยชน์
เกี่ยวกับเรื่องของการค้ายาเสพติดเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าสวนรุกขชาติ
ปากปวนตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ
ตำรวจพร้อมแพทย์เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบนายกฤษณะเทวินอายุสิบแปดปีถูกยิง
ด้วยอาวุธปืนยังไม่ทราบชนิดนะคะที่กลางหลัง
นอนได้รับบาดเจ็บอยู่ริมถนน
จากการตรวจค้นในตัวพบยาบ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเมตรนะคะ

บรอนเทาของผู้ตายล้มอยู่
มีซองพัสดุสีน้ำตาลตกอยู่ด้วยหนึ่งซอง
ทีมแพทย์โรงพยาบาลวังสะพุงรีบเลยค่ะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตนะคะ

วัยรุ่นคนนี้เป็นลูกของอดีต
นายทหารยศจ่าสิบเอกที่ถูกปลดออกไปละ
มีประวัติผัวพันเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดในพื้นที่

ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาจากอำเภอเมืองเลย

ระหว่างทางมีคนร้ายไม่ทราบจำนวน

แล้วก็บังคับให้หยุดรถให้จอด
แต่ผู้ตายไม่ยอมจอดค่ะ
และพยายามขี่รถจักรยานยนต์หนีอีกด้วยนะคะ
คนร้ายก็เลยใช้อาวุธปืนยิงเข้าที่กลางหลัง
ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มในจุดเกิดเหตุ
ที่คนร้ายจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะคะ
ไปทางอำเภอวังสะพุง
ทั้งนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพวังสะพุงคาดว่า
น่าจะเป็นฝีมือของเครือข่ายค้ายาเสพติด
เพราะว่าในตัวเนี่ยก็เจอยาเสพติดด้วยนี่นะคะ

จะเร่งสืบสวนสอบสวนให้คดีนี้กระจ่างให้เร็วที่สุดค่ะ